พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
คนที่เขาอ่านแล้วเห็นแล้วดูแล้ว
ได้มีการคอมเมนต์ไปแล้วบ้างก็ยิ้ม
แต่บางท่านก็มีข้อสงสัยติดอยู่ในใจสักนิดนึง

คนก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้ก็มีหรือแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้ชมเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย

เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะคะปกติแล้วเขาโบกรถแท็กซี่

เล่นมือถือไปฟังเพลงไป
แต่การขึ้นรถแท็กซี่ครั้งนี้ทำให้เขากลายเป็นคนขับแท็กซี่
โดยที่ไม่ต้องสวมเสื้อเชิดสีฟ้า

แต่คือเขาแชร์ประสบการณ์เขาบอกว่า
เป็นมิติใหม่ของการขึ้นรถโดยสารที่เรียกว่า

อ่าที่มาที่ไปเนี่ยก็คือเขามีการโพสต์เกี่ยวกับบทสนทนา
ถามตอบระหว่างพี่แท็กซี่กับตัวเขาเองเนี่ยอา
เป็นแบบนี้เดี๋ยวดิฉันขอสมมุติบทบาทแบบนี้เลยกัน

ดิฉันเป็นผู้โดยสารนะซึ่งเป็นคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์ด้วย
พอน้องคนนี้ขึ้นรถไปนะคะไปได้สักพักหนึ่ง
เขาก็ไปติดไฟแดงอยู่ช่วงติดไฟแดง

แล้วผู้โดยสารท่านนั้นก็บอกว่า

พี่รอน้องเสนอตัวอยู่เนี่ยว่างั้นอีก
ผู้โดยสารคนนั้นนึกในใจ
เครแบบนี้ก็มีด้วยเหรอวะ

คิดในใจเขาก็บอกว่าถึงที่หมายสาม
ขออนุญาตนะคะคำว่าอืมเนี่ย

เพราะว่าคนขับตัวจริงเขาหลับอยู่ข้างหลังไง
เขาบอกว่าพี่ถึงแล้วพี่ขับไหวใช่ไหม

หลังจากนี้พอผมจะลงรถแล้วนะพี่ไหวแล้วใช่ไหม
เขาตื่นขึ้นมาด้วยหน้าตาที่สดชื่นขึ้น

สรุปแท็กซี่คันนี้ผู้โดยสารคนนี้
จากเป็นผู้โดยสารกลายมาเป็นคนขับรถแท็กซี่

คือไปถึงจุดหมายจ่ายเต็ม
ถึงจุดหมายจ่ายเต็มเขาบอกว่า
ขับเองจ่ายเองนักเลงพอ

แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคนที่เขาไปอ่านคอมเมนต์นี้อ่านโพสต์นี้เนี่ย

แล้วก็มีการแชร์ต่อกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ก็มีความเห็นบอกว่าอยากให้คนขับรถแท็กซี่เนี่ย
กลับไปนอนที่บ้านก่อนก่อนที่จะมาขับดีไหม
หรือบางคนก็บอกว่าควรพักผ่อนให้เพียงพอ

บางคนก็บอกว่าสงสารคนขับรถแท็กซี่นะ

ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากหาเงินขับรถ

ก็บางคนก็บอกว่าช่วยกันทำมาหากิน

บอกว่าให้เป็นผู้โดยสารดีเด่นประจำปี สองพันสิบแปด เลยค่ะ
แฮชแท็กคนจริง สองพันสิบแปด ด้วย

ไม่ใช่อะไรดิฉันไม่ค่อยรู้ทางในกรุงเทพ

จะสามารถขับรถเป็นแล้วมีใบขับขี่ด้วย
แล้วไม่ใช่ยิ่งกว่านั้นนะ
คือใบขับขี่ทั่วไปที่เราพกกันเนี่ยไม่ได้นะคะ
ต้องเป็นใบขับขี่ที่เป็นใบขับขี่อนุญาต
ให้ขับรถยนต์สาธารณะค่ะ